ที่อุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับมีคุณป้าท่านหนึ่งก็แจ้งตำรวจให้มาจับหลานชายตัวเอง

ป้าก็เลี้ยงหมาไว้หลายตัวแต่ตัวนี้ป้ารักมาก
ที่คุณป้าชี้ให้ดูเนี่ยบอกหมาตัวนี้ ถูกหลานชาย ใช้มีดปาดคอตายเลยเนี่ยนะฮะท่านผู้
นางโสภาเติมงามอายุห้าสิบสามปี ไปแจ้งตำรวจสพเมืองอุดรธานี
บอกว่าเมื่อสี่ทุ่ม ของวันที่ห้าเมษายนนายทรงยศวงธาตุอายุยี่สิบห้าเป็นหลานชายแท้
ฆ่าหมาของเธอนะเป็นหมาแสนรู้ตัวโปรดของบ้านเลยจับเชื่อดคอจนมันตายเลย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่นะ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านนายาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ได้เจอกับเจ้าของบ้านก็คือนางโสภานะพาคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดต่างๆของบ้าน
รวมทั้งจุดที่หลานชายก็คือนายทรงยศ ฆ่าหมาของเธอแล้วก็ลาก เอามันไปทิ้งอยู่ข้างบ้าน
ยังมีคราบเลือดนะที่หยดอยู่ตามทางอยู่เป็นจำนวนมาก
นางโสภาบอกว่า เธออาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาว
แล้วนายทรงยศหลานชายมาขออยู่ด้วย ก็มาอยู่บ้านหลังที่ปลูกอยู่ติดกัน
เพราะว่าพ่อกับแม่ของนายทรงยศเนี่ยเขาเสียชีวิตหมดก็สงสารหลาน
เห็นว่าหลานเนี่ยเออก็เหลือตัวคนเดียวก็เลยให้มาอยู่ด้วย
ส่วนตัวนางโสภาเขาเลี้ยงหมาอยู่สามตัวนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ตัวนี้ก็คือ หมูปิ้งหมูปิ้งนี่เป็นแม่หมา มีปีเตอร์ปีเตอร์ยังไม่ตายนะฮะ
แล้วอีกตัวหนึ่งคือซันนี่ซันนี่เนี่ย เลี้ยงไว้นานแล้วนะครับ
ตัวนี้คือตัวที่ถูกฆ่าตายนะครับก่อนเกิดเหตุนางโสภากับลูกสาวเนี่ยนอนอยู่ในบ้าน
ก็เลยไม่รู้ว่าหลานชายเนี่ยมาลากหมาไปปาดคอจนมันตาย
นางโสภาบอกว่านายทรงยศหลานชายนะ ชอบกินเหล้า
คืนวันเกิดเหตุเมากลับมาบ้านเหมือนเคยแล้วก็อารวาสส่งเสียงดังเอะอะ
อะไรเพราะหลานชายมักจะเป็นแบบนี้ประจำนะฮะคืนวันที่ห้าเมษานะครับ
เป็นพันผสมด้วยพันทางสีน้ำตาลอายุเจ็ดเดือนเลี้ยงไว้นะครับ
เอาไปโยนข้างรั้วนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยสงสัยนายทรงยศเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะโดนกินด้วยหรือเปล่านะแต่ออกมาเห็นก่อนก็เลยตะโกนถามหลานว่า
ไปฆ่ามันทำไม แต่ว่านายทรงยศปฏิเสธบอกไม่ได้ฆ่า
หลังจากนั้นนะครับ นายทรงยศนะ ก็ไปนอนที่เปรย์หน้าบ้าน
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกสาวของนางโสภาก็ไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
เพราะว่าเห็นหมามันตายไงถูกฆ่าตายแบบสภาพแบบถูกปาดคอ
หมาเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวมันเล็กเลยอะตั้งแต่อายุเจ็ดเดือนอะนะ
ซันนี่มันก็ฉลาดนะเวลานางโสภาเลิกงานลูกสาวเลิกงาน
ก็จะวิ่งมารับลูกสาวเป็นประจำ ลูกสาวนั่งร้องไห้หน้าบ้านนะครับ
แล้วช่วงที่ลูกสาวนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านนายทรงยศหลานชายตะโกนออกมาว่า
เดี๋ยวจะฆ่าให้หมดบ้าน นี่ฮะ หลังจากนั้นก็เดินออกจากบ้านไป
ทำให้เธอกับลูกสาวกลัวมากกลัวว่าหลานชายจะมาฆ่ายกครัว
ตัดสินใจมาแจ้งความเพื่อให้ตำรวจช่วยจับตัวมาดำเนินคดี
มันบ่ยอมรับมันก็บอกว่าบ่ได้ค่ะผมบ่ได้เหตุ
ลูกสาวนางยุ่มก็ให้นั่งให้อยู่หน้าบ้านน่ะ
มันก็นอนอยู่เปรตรงนี้แหละค่ะ นอนเปนี่แหละ
มันก็เลยห้องไปใส่ลูกสาวก็บอกว่า
กูเนี่ยเป็นผู้ฆ่ากูจะฆ่าให้หมดเลย
มันจังไหนล่ะมันมันเป็นตะย่านอะ
ข้อมันขาดเลยมันเหลือแต่กระดูกเห็นไหมคะ
ขนาดหมามันก็เห็ดตอนนี้ตอนนี้มันเห็ดหมาล่ะ

บ่เหตุการณ์เหตุงานหยังเลย

ถ้าแกออกคุกมากก็คือแกก็ต้องมาอยู่นี่คือเก่าล่ะค่ะ ฉันถึงว่าสัญญา
ย่านอีหลีพระย่านอีหลียอมรับเลยว่าย่านมากเดี๋ยวนี้นะ นางโสภาบอกว่าไม่อยากให้หลานชายกลับมาอยู่ที่บ้านนี้แล้วนะครับ

แล้วนายทรงยศหลานชายวันก็ไม่ทำงานทำการอะไร
เอาแต่กินเหล้ากินเหล้าแล้วก็มาโวยวายอารวาส
ทีนี้ถ้าเกิดว่าได้กลับมาเนี่ยนะ
จะติดคุกแล้วพ้นโทษหรืออะไรยังไงเนี่ย
ก็ยังกลัวอยู่ว่าจะมาฆ่าเธอกับลูกหรือเปล่า
เพราะว่าหลานชายจะแค้นไหม
ที่เธอไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับ

ตำรวจคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับนายทรงยศ
ทรงยศเนี่ยเขาปฏิเสธนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าหมา
เขาก็ลากกันไปทิ้งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ฆ่า
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะว่าไปตรวจสอบหลักฐานต่าง
พยานที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยดูแล้วมันก็ขัดแย้งกับคำให้การของนายทรงยศ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะส่งตัวฟ้องสารแขวงอุดรธานีข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะครับ